เหตุยิงกันในงานแต่งงานที่นครศรีธรรมราชจนเสียชีวิตไปสี่ศพนะคะ
คือตำรวจบอกว่าเบื้องต้นน่าจะเป็นลักษณะของการดวนปืนกัน
แล้วอาจจะมีการนำปืนไปซ่อนเพื่ออำพรางเนี่ยนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นเรื่องของความสูญเสียเป็นเรื่องของความเศร้าอะค่ะ
เพราะว่าสี่ศพเลยนะคะเหตุการณ์นี้
คนในครอบครัวก็ไปรับศพเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
เมื่อช่วงบ่ายนะคะครอบครัวของผู้เสียชีวิตไปรับศพ
หลังจากตรวจพิสูจน์แล้วนะคะจากนิติเวชโรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครศรีธรรมราช
ศพของนายอรุณโพธาวรญาตินำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่จังหวัดตรังส่วนอีกสามศพค่ะ
นางสาวดาราวันมีชัยนายคันชิตสมวง
ที่บ้านในอำเภอถ้ำพนราจังหวัดนครศรีธรรมราช
ส่วนนายสถาพันธ์สมวงยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลทุ่งสงศ์
อาการดีขึ้นตามลำดับแต่ว่ายังต้องอยู่ในความดูแลของคุณหมอนะคะ
บรรยากาศที่บ้านของนางสาวดาราวัลซึ่งเป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพ
พอร่างไปถึงเนี่ยนะคะคุณแม่กับพี่สาวร้องไห้ตลอดเลยนะคะ
ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังรับไม่ได้ก่อนที่จะถึงช่วงรดน้ำศพอะค่ะ
พี่สาวก็อยู่ใกล้กับร่างของน้องบอกกล่าวดวงวิญญาณเป็นครั้งสุดท้าย
ครอบครัวสวดพระอภิษฐรรมศพหกคืนนะคะ ชาปนกิจในวันอาทิตย์ที่สี่ตุลาคม
ส่วนทางด้านของนายคันชิต นายนรงฤทธิเทพทองทั้งสองคนเขาเป็นญาติกัน
ตั้งศพคู่กันเลยค่ะที่บ้านนะคะก็มีคนใกล้ชิดมาร่วมแสดงความเสียใจ
ครอบครัวยังเศร้าอยู่ยังร้องไห้กันตลอดเหมือนกัน
ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้กับคนในครอบครัวถึงสองคน
แล้วก็ยังต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอีกหนึ่งคน
นายพิษนุสมวงน้องชายของนายคันชิตนะคะบอกว่าเสียใจและทำใจไม่ได้
พี่ชายมีชีวิตอยู่เป็นคนนิสัยดีมีแต่คนรักไม่เคยมีเรื่องกับใครนะคะ
ดูแลพี่น้องในครอบครัวเป็นอย่างดีก็เนี่ยอย่างที่เห็นในงานศพคนก็มา
แสดงความเสียใจกันเยอะมากประเด็นคือตอนนี้ค่ะอยากรู้ผลชนะสูตรค่ะ
ครอบครัวจะได้ไม่ตกเป็นจำเลยของสังคมอยากให้ตำรวจนำตัวบุคคลปริศนา
อีกหนึ่งคนมาสอบปากคำเพราะหลังเกิดเหตุนะคะ
มีรถยนต์ไม่มีเจ้าของจอดทิ้งไว้
แล้วมีร่องรอยของกระสุนปริศนาขนาดจุดสองสองตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
แต่เท่าที่รู้ตำรวจบอกว่ามีปลอกกระสุนแค่สองขนาดค่ะ อยู่กันมาตั้งแต่เล็กไม่เคยใช้คำพูดคำหยาบกันเลยนะ ไม่
พูดที่ผมเสียใจมากที่สุดก็ว่า รักมากพี่คนนี้ ทีนี้ไม่เคย นิดๆหน่อยๆไม่มีใครเกลียดพี่ใช่ไหมผมก็คิดว่าเอ๊ะคนในหมู่บ้านมันไม่น่ายิงพี่อะไรอย่างเงี้ยนะ
พอไปถึงก็รู้สึกว่าเสียใจมากหลวงพี่โดนถูกแบบนั้น
มันแปลกมากมันมีแต่โทรศัพท์ โดยที่ว่าโดนยิงกันเยอะแต่มันไม่มีอะไรเลยมันแปลก
ผมว่านะพี่ผมแบบมันไม่ใช่มันไม่มีเรื่องบาดหมางอะไรกัน
ทีนี้เขามาทะเลาะกันแล้วพี่ก็เข้าไประงับเหตุการณ์พอรับเข้า
พี่เข้าไปถามเพียงแค่คำเดียวเขาก็ชักปืนมาใส่แล้ว
ทีนี้ลูกก็เห็นก็เข้าไปช่วยก็โดนกันทั้งขลามทั้งลูกทั้งน้อง
ทางอาของผู้เสียชีวิตก็ยืนยันว่าตลอดเวลาที่หลานชายยังมีชีวิตอยู่เนี่ยค่ะ
ไม่ได้มีนิสัยใจคอโหดร้ายอะไรเนี่ยนะคะคุณอาสมชาย
แล้วก็บอกว่าประเด็นที่ตำรวจบอกว่าเป็นการดวนปืนกันกับนายอรุณเนี่ย
อยากจะให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวของเขาด้วยนะคะ
เพราะตำรวจบอกว่าเบื้องต้นน่าจะเป็นการดวนปืนกันลักษณะแบบนี้
แต่ว่าผลการชนะสูตรนะคะคุณผู้ชมสี่ศพเนี่ยค่ะ
คาดว่าต้องรอพรุ่งนี้นะคะแพทย์กำลังรวบรวม
จากร่องรอยของบาดแผลว่าเป็นหัวกระสุนประเภทใดบ้าง
จากทั้งสี่ศพเบื้องต้นในที่เกิดเหตุปลอกกระสุนที่ตกอยู่อะค่ะ
มีขนาดเก้ามอมอและจุดสามแปด

และกระสุนจุดสองสองแบบที่ยังไม่ได้ใช้ตกอยู่ด้วย

แล้วก็ต้องรวบรวมรอผลการชนะสูตรพลิกศพ
แล้วก็นำมาประกอบเป็นสำนวนคดี
ครับปัญหาก็คือว่าคดีนี้เนี่ยในที่เกิดเหตุไม่มีอาวุธปืนเลยนะฮะ

ไม่รู้ว่าใครเก็บไปไหนอะไรยังไงก็เลยไม่รู้ว่าใครยิงใครอะไรยังไงกันแน่
พันธุ์ตำรวจเอกกิติชัยไกรนราภูมิกับการสพถ้ำพนราบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะฮะมันก็เป็นลักษณะการดวนปืนกันระหว่างสองฝ่าย
เนื่องจากระหว่างที่นายอรุณกับนางสาวดาราวัลทะเลาะกันอยู่เนี่ย
คิดว่าอีกฝ่ายคือฝ่ายนายคันชิตนายสถาพันธ์และนายลงฤทธิ์

ก็เลยยิงใส่ไปนะฮะแล้วก็มีการยิงตอบโต้กัน
ตำรวจเชื่อว่าไม่มีกลุ่มคู่อริไหนเข้ามาเกี่ยวข้องฮะ
เนื่องจากพบกระสุนปืนขนาดจุดสามแปด
อยู่ในกระเป๋ากางเกงด้านหลังของนายคันชิต

ผิดจากคำกล่าวอ้างของญาติ
ที่ญาตินายคันชิตบอกว่านายคันชิตไม่มีปืน

ปัญหาก็คือว่ามันหาปืนไม่เจอ
ปืนเนี่ยตำรวจคาดว่ามีสามกระบอกนะครับ

กำลังตรวจค้นกำลังตามหาอยู่นะครับ
จะไปไล่หาตามบ้านญาติของผู้ต้องสงสัย
นะหรือว่าญาติของคนตายหรือว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์

พื้นที่ใกล้เคียงทั้งหมดเดี๋ยวจะไปหานะครับ
สันนิษฐานว่าต้องมีคนเอาปืนไปซ่อนหลังก่อเหตุ
เพื่อปกปิดหลักฐานบ่งชี้ตัวคนผิดที่แท้จริง

ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนซ่อนให้ฝ่ายไหนก็แล้วแต่

อาจนำไปสู่การไขคดีนี้
คือนายอรุณหนึ่งในผู้เสียชีวิต
มีการเตรียมตัวมาก่อเหตุเนื่องจากพกปืนไปร่วมงานแต่งงาน
นี่ฮะได้โพสต์นะครับโพสต์ข้อความเชิงสั่งเสีย
ตัดเพาะในชีวิตในเฟซบุ๊กเอาไว้
อย่างยี่สิบห้ากันยายนเนี่ยโพสต์บอกกับนางสาวดาราวันแฟนของเขานะ
ว่าดีไม่พอสำหรับใครหรอกแต่ก็หวังว่าจะมีใครสักคนที่จะพอเข้าใจความรู้สึก
ก่อนที่จะลาลับล่วงแค่ความรักเล็กไม่ต้องการอันใด
นี่ยี่สิบหกกันยายนก็โพสต์นะฮะโพสต์รูปพ่อแม่แล้วก็ระบุข้อความเหมือนกับลักษณะ
ขอบคุณพ่อขอบคุณแม่ที่มอบชีวิตมาให้อะไรอย่างนี้ฮะ
เหมือนกับเป็นการสั่งเสียแต่ยี่สิบหกกันยายนเนี่ยคือโพสต์ ไม่กี่ชั่วโมงก็เกิดเหตุแล้ว
มค่ะแต่ว่าถ้าย้อนไป ยี่สิบสอง กันยายนนะคะนายอรุณมีการแชร์ภาพนะคะ
มีข้อความคล้ายกับมีปัญหากับผู้ชายคนนึงที่ใช้คำพูดดูถูกผู้หญิง
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าหมายถึงใครนะคะแต่ว่ามีการโพสต์ท้ากันนัดเจอกัน
ตำรวจบอกว่าต้องรวบรวมทุกอย่างล่ะค่ะเพื่อสืบหาว่าก่อนเกิดเหตุ
นายอรุณมีปัญหากับใครหรือเปล่าก็อาจจะทำให้รู้เหตุผลที่นายอรุณเปิดศึกดวนปืน
กลางงานแต่งงานในครั้งนี้นะคะ ครับ